สวัสดีครับ
ชายามิชัยมาแล้วนะจ๊ะแม่จ๊ะพ่อจ๋า

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย

ชอบเสื้อหนูอะ
สีสันสดใสสวยงามมาก

มีความสุขส่งให้จนกระทั่งเสื้อผ้านะครับ

ถ้าเกิดว่าคุณเครียดตอนนี้นะฮะ

มีสีสันตั้งแต่ตุ้มหูอะ
แต่ว่าถึงจะเห็นพวกเราสองคนยิ้มกันแบบนี้
กว่าที่จะมาเป็นชายามิชัยได้นะหนู

พี่ต้องตื่นประมาณตีสี่นะลำไปจนถึงแบบว่าแปดโมงเช้า
ซ้อมลำมาเหรอ ซ้อมลำฝึกลิเกเพราะบ้านจนมากอะ ค่ะ
กินเป็นเวลานอนเป็นเวลาบางทีนะตีสองยังไม่ได้นอนเลยยังลำยังเข้าเรื่องกันอยู่เลย
หัดไปจนแบบสามเดือนไปสอบจนได้มาเป็นลิเกเด็กกำพร้าวัดสะแก้ว
คือที่เราพูดกันมาตรงนี้ไม่ใช่อะไรหรอกนะ เพราะว่าผู้จำนำของเราในวันนี้พี่เอ
ทำไม เขาเป็นนักสู้นะคะ คือแม้ว่าจะต้องล้ม แม้ว่าจะต้องเจ็บ
แม้ว่าเลือดจะไหลแทบจะหมดตัวคือเขาก็จะสู้เพื่อคนที่เขารัก
เราไปชมเรื่องนี้พร้อมๆกันนะคะ เรื่องนี้ชื่อว่า ยังไม่พร้อมที่จะยอมตายค่ะ
ยังไม่พร้อมที่จะยอมตาย
โอ้ย โอ้ย แอล

ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันไหวอยู่

อกเยอะขนาดเนี้ยฉันว่ามันลูกแกอะ

แกไปหาหมอเถอะเดี๋ยวฉันพาแกไปเอง ไม่ไม่เป็นไรนะแก
ถ้าฉันไปหาหมอวันนี้อะ แล้วฉันจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อข้าว
ลูกกับแม่กินค่ะ ฉันว่านะถ้าแกไม่ไหวอะ
ก็กลับบ้านไปซะ อยู่ไปอะก็กินแรงคนอื่นเขาเปล่า
ใช่ ค่าแรงอะก็ได้เท่ากันพอทำงานกินแรงคนอื่นเขาอะ
แล้วมาอ้างว่าตัวเองป่วย พวกแกนี่ มันปะเพน
ไหวนะ ฉันไม่กินแรงทุกคนหรอก ไป
แต่เลือดแกแอล ทำงานเถอะเพน

ไปหาหมอเหรอ เงินเดือน

นี้แหละ แอ๋ว แต่เลือดมันเยอะมากเลยนะแก เลือดออกขนาดเนี้ย ไปหาหมอ
ดีกว่าไหมแอ๋วข้างบ้านฉันน่ะก็เป็นแบบนี้แหละ อุ๊ยเหรอ แล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงอะ ตาย ว้าย ตาย นี่
กับติ๋มอะเป็นห่วงนะก็เลยมาเตือน
ฉันว่าแกสองตัวเป็นห่วงตัวเองดีกว่าไหม
ฉันได้เห็นมาเยอะละ ปากแบบพวกแกเนี่ย

นี่ไง

น
คุณวิษณุครับวันนี้มีญาติมาด้วยไหมครับ

ลูกฉันป่วยติดเตียง ส่วนแม่ฉันก็แก่มากแล้ว

บอกฉันมาเถอะค่ะ ฉันรับได้

นั้นหมอขอแจ้งผลการตรวจเลยนะครับ

เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่สามครับ

ยังมีเรื่องราวชีวิตที่ฟังแล้ว

ขอเชิญป้าแอ๋วนะคะ จากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ป้าแอ๋วเชิญจ้า

ถึงกันก่อนเมื่อกี้ได้ดูละครเนาะ

ทำไมไม่ไปหาหมอแล้วนะ ตอนนั้น

ก็ครั้งแรกป้าก็คิดว่าเป็นเมน

ป้าก็เลยลางานเขาหนึ่งวัน

เขาเอาผลเลือดไปตรวจ

เพราะว่าแม่ก็แก่ลูกก็ติดเตียง
ทีนี้ก็เลยบอกกับหมอว่า
คุณหมอป้าเป็นอะไร

คุณหมอก็ตอนแรกยังจะไม่บอกนะคะ

บอกป้าเถอะป้ารับได้

เราได้ตรวจเจอมะเร็งปากมดลูก

ถ้าเราตายไปแม่กับลูกจะอยู่กับใคร

พอเสร็จแล้วป้านึกถึงแม่ถึงลูก

ป้าลุกตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้

มดลูกไปนอนยี่สิบสองยี่สิบสี่ผ่า ยี่สิบห้า จ้ะ

เพราะว่าแม่กับลูกไม่มีใครดู

ป้าต้องหอบแผลที่ผ่ามาใหม่

ป้าผ่ามาได้สิบห้าสิบหกปีปีนี้

สี่สิบอะค่ะเพราะตอนนี้ป้าห้าสิบเจ็ด
แล้วตอนนี้ครับอาการเป็นยังไงบ้าง

หมอเขาได้ตรวจป้าแล้ว ค่ะ

นั่นหมายถึงว่าตอนนี้ก็คุมมันอยู่แล้ว

ไปครั้งนึงนะยังไงก็ต้องไปเช็คเอาไว้

เราคุยกันถึงเรื่องแม่กับลูก
ที่มาด้วยนี่คือคุณแม่หรือคุณลูก

คุณน้องนะ ป้าแมะเหรอครับชื่อป้าแมะนะป้าแมะสวัสดี

แม่ป้าแอ๋วว่าเป็นพี่สาวพ่อค่ะ

น้องหนูเป็นลูกน้องพี่แอ๋วเป็นลูกพี่ค่ะ

เพราะแกทำมาหากินอยู่คนเดียวค่ะ

เมื่อกี้นี่เราเห็นแล้วพูดถึงลูก

ขอโทษนะแล้วคุณพ่อของน้องล่ะครับ

พอเขารู้ว่าลูกเป็นอย่างนี้เขาถึงได้ทิ้งไป
ป้าเลี้ยงเดี่ยวมาสามสิบกว่าปี

แม่ใจเด็ดจริงเลยใจพระด้วยอะคุณพ่อคุณแม่จ๋าที่ดูอยู่นะผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะไร
ป้าแอ๋วรักษามะเร็งไปแล้วนะปากมดลูกนะตัวเองค่อยยังชั่วแล้วครับ
แต่ต้องมาเจอวิกฤตอีกในช่วงชีวิตของเขา
มาตรวจเจอลูกสาว

ตั้งแต่ปีห้าเจ็ดทีนี้ป้าก็พาเขาไปหาหมอ
เป็นปีค่ะกว่าจะเจอเพราะว่ามันอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะแล้วติดกระดูกสันหลังอะค่ะ
ทุกวันนี้นะคะ ป้าต้องไปเอายาทุกอาทิตย์ที่โรงพยาบาลพุทธเป็นมอร์ฟีนอะแปะห้าแผ่นทุกสามวันสามวันต้องเปลี่ยนแผ่นแปะนี่เอามาทีก็ห้าสิบแผ่นแผ่นละเจ็ดร้อยอะ แผ่นละเจ็ดร้อย
ทั้งหมดนี้เราต้องจ่ายตังค์เองปะ
ตอนแรกมีบ้างแต่พอมาตอนหลังหมอเขาช่วยไปเอาครั้งหนึ่งก็หมอคิดให้ดูก็สามหมื่นสี่หมื่นนะคะ

คุณพ่อคุณแม่จ๋าเบ้นมีภาพน้องด้วยเราส่งตัวแทนไปเยี่ยมน้องกันนะครับ
สวัสดีนุช อ๋อเจ็บไหมตอนนี้ เจ็บมากไหม เจ็บตรงไหน

มันขึ้นไปหมดแล้วว่าคุณบ๊วย ขึ้นสมอง ที่ตา

นะที่ตาเขาจะขึ้นผื่นๆเชื้อมันนั่นหมดแล้วเขาปวด

จริงแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าเพิ่งมาผอมมาซูบเอาไม่นานมานี้เอง
ก็เมื่อปีที่แล้วนี่แหละค่ะ
ตอนนี้คือเหมือนร่างกายเริ่มจะไม่รับแล้ว

ใช่ค่ะก็คือเหมือนเหมือนลามไปหมดแล้วค่ะ
ทั้งตัวแล้ว ตาเขาเนี่ยจะเป็นปื้นอะไรแล้วเขาก็จะบอก
เขาบอกแทบแทบจะเขาบอกมองแทบไม่เห็นแล้ว
เวลาลูกสื่อสารอย่างนั้นแม่รู้สึกไงบ้าง?
อยากร้องไห้ แต่ไม่ร้องให้ลูกเห็นก็พยายามทำใจแข็งไว้
พอเวลาไปจากลูกแล้วก็ไปยืนร้องไห้

เรื่องราวของคุณป้าช่างน่าเข็ญใจ
แต่คุณผู้ชมครับ วิบากกรรมนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้

เพราะซ้ำกรรมซัดนะคุณผู้ชม
หลังจากเจอมะเร็งของน้องไปแล้วนะ
ปีถัดมาคุณยายระเบียบแม่ของป้าแอ๋วฮะ
ตรวจเจอมะเร็งอีกคนนึงอีก

แม่ตรวจเจอมะเร็งในโพงมดลูก ระยะที่สามค่ะ
ตั้งแต่สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาป้าก็ทำงานกินไม่ค่อยได้
เพราะว่าช่วงที่แม่ผ่าตัดมาใหม่ป้าไปทำกินไม่ได้เลย
ตั้งแต่นั้นมาล้มลุกคุกคานมาเลยค่ะ

ป้าหลับสนิทมั้งไหมเนี่ยแต่ละคืน ไม่ค่ะ
เพราะตอนนี้น้องยิ่งแย่ป้ายิ่งไม่ได้นอนเลย
เพราะว่า น้องจะคอยหายใจไม่ออกต้องใส่ออกซิเจน
ไหนไปแล้วเนี่ยนะครับมีภาพของคุณยายด้วย

เป็นมะเร็งแล้วก็เป็นความดัน
ไขมันเกลือแร่ต่ำหายใจเหนื่อยแล้วก็ตัวสั่น

ตอนนี้ห่วงใครที่สุดในบ้านคะ
ก็ห่วงลูกสาวนี่แหละค่ะ
ลูกสาวดีมากเลยค่ะ ดูแล
แม่ดูแลลูกแล้วก็ หาหมอหายาให้แม่มั่งให้ลูกบ้าง

คุณแม่รักษาเนี่ยคือต้องไปดูแลทุกกี่เดือน
ต้องทำอะไรต้องผ่าต้องอะไรอีกไหม

แต่ตอนนี้หมอเขาก็นัดหนึ่งปีเหมือนกันเพราะว่า
ดีขึ้นแสดงว่าแกคุมได้เหมือนกัน
คุมได้เพราะว่าไม่ได้ไปกินของแสลง
แล้วเหมือนกำลังใจดีแม่
แล้วป้าเอาเงินเอาทองที่ไหนมารักษาดูแลกันเนี่ย

มีอะไรก็จำนำหมดจำนองหมด
เพราะว่าป้าไปหากินไม่ได้

แล้วก็มีเป็นพวกเครื่องมือที่ทำงานก่อสร้างอะค่ะ

ไปแล้วเหรอครับ ป้าไม่เสียดายเหรอ ของชิ้นนั้นมันนอกกายป้า ป้าไม่เสียดายหรอกค่ะถ้ามันจะ
ไป ป้าดีใจที่ว่าป้ายังได้มีเงินมาดูแลแม่ดูแลลูก
ที่เขาไม่อดไม่ไม่อยากค่ะ
ป้าก็พูดกับลูกเนาะแล้วก็ไหว้หลวงพ่อชินราช
บอกว่านุษย์ตังค์ไม่มีกินเลยลูก
ทำไมเนาะทำไมเราจนอย่างนี้ก็ไหว้หลวงพ่อชินราช
อยู่ทางทีมงานโทรไปเลยค่ะ

โทรไปติดต่อว่าจะให้มาออกรายการ

ป้าต้องขอบคุณรายการเกมรับจำนำมากเลยค่ะ
ที่ให้โอกาสป้าได้เข้ามาในรายการนี้ค่ะ
ป้าก็จะขอทำให้ดีที่สุด ที่ทางรายการให้โอกาสป้าค่ะ
คุณที่มาเหมือนกันนะเขาได้เนาะ

ตอนนี้ที่ลำบากที่สุดเลยพี่เบ้น

คุณพ่อคุณแม่ครับผมกราบน้ำจิตน้ำใจหลายคนเลยนะครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดเนี่ย
มีความประสงค์ที่อยากดูแลป้าแอ๋วและครอบครัวนะครับ
เดี๋ยวเราจะเป็นช่วยสื่อกลางประสานไปให้
จ๋าผมก็ขอให้ป้ามีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ ใช่
และขอเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะรับน้ำใจจากพวกเรากลับไปด้วยนะวันนี้นะ
ขอบคุณอย่างมากเลยค่ะขอบคุณรายการเนี่ยขอบคุณจริงขอบคุณจากใจเลยค่ะ
ป้าก็จะขอสู้ สู้

ก็มีซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่ อาหารเสริม ค่าน้ำ ค่าไฟ
แล้วก็แบ่งไปซื้อยาให้แม่บ้างเป็นพวกยาลมยาอะไรอย่างนี้ค่ะเขากินอยู่
ป้าของไปจำนำหมดแล้ว มีอะไรมาเหลือถึงรายการหนูมั้งไหมเนี่ย

แอ๋วมีของอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ
เอาโทรทัศน์มาจำนำค่ะ
โทรทัศน์จอแก้ว เครื่องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ คือสมบัติชิ้นสุดท้ายของบ้านป้าแอลครับ
ซื้อมาในราคา หกพัน บาท เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับ ที่โทรทัศน์เครื่องนี้สร้างความสุขให้กับทุกคนในครอบครัว
โดยเฉพาะน้องนุชที่นอนติดเตียง ก็ได้เจ้าโทรทัศน์เครื่องนี้นะครับ เป็นเพื่อนใจคลายเหงา
แต่วันนี้ครับป้าแอ๋วต้องตัดใจนำมาจำนำกับทางรายการ เพื่อหาเงินทุนก้อนสุดท้ายไปดูแลแม่และลูกครับ

ยังดีนะเหลือมาถึงรายการหนูเนี่ย
แล้วก็ชิ้นสุดท้ายในบ้านเลยนะ
ในบ้านเลยนะ และนี่เป็นของรักของลูกด้วยนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาดูข่าวช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองอะ ทุกวัน
คุณภาคภูมิกับคุณเขมมาสอนนะคะ นั่นเห็นไหม
โทรทัศน์เครื่องนี้ มีความสำคัญกับบ้านของป้าแอ๋วยังไงบ้างคะ?
เป็นจุดศูนย์รวมใจของคนทั้งบ้านไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นลูก
ถ้าสมมุติว่าวันนี้โดนเอาไปจะเป็นยังไงเนี่ย ไถ่ของไม่ได้
สงสารลูกถ้าถ่ายไม่ได้แต่ยังไงป้าก็จะสู้แล้วก็จะถ่ายคืนให้ได้
ก่อนที่ป้าจะสู้นะไปดูราคามหาชนกันก่อน
จ้ะ เราไปดูกันซิว่ามหาชนเขาจะให้ราคาทีวีเครื่องนี้เท่าไหร่ ไปดูค่ะ
สัญญาณภาพอาจจะไม่ค่อยดีให้ที่สามร้อยบาทค่ะ
ถึงแม้มันจะเก่าน่าจะดูได้อยู่ให้ไปเลยค่ะสี่ร้อยบาทค่ะ

ทีวีจอแก้ว ยี่สิบ นิ้ว ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ฉันให้ หกร้อย บาทค่ะ

ทีวีแบบนี้มันไม่ค่อยนิยมแล้วครับ

อย่างนี้ราคามหาชนนะคะอยู่ที่

ไม่ได้หรอกราคานี้อายเขาจะตาย
นะครับเดี๋ยวไปดูราคาจากทางรายการ

และนี่ก็คือโทรทัศน์สมบัติมีค่าชิ้นสุดท้ายของป้าแอ๋วนะครับ
สมบัติที่ยังมีความหวังว่า

ให้กับคนที่ป้าแอ๋วรักทั้งสองคนได้ และ ค่ะ
ราคาจำนำในวันนี้คือ
เยอะๆนะ เยอะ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

ถ้าพอใจนะครับขอเชิญป้าแอ๋วจำนำครับ

เอารับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย หกพัน บา

เห็นรอยยิ้มแล้วแบบมีความสุขมากเลย

หากอยากรับประทานไข่ไก่ที่มีไข่แดงมากไข่ขาวน้อย
ควรเลือกไข่ไก่ที่มีลักษณะใดอ้วนกลมเรียวยาว
หน้าตาไข่เรียวเป็นยังไงก่อนยังคิดไม่ออก
ไปเดี๋ยวพี่พาไปดู
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำในช่วงไถ่ของ
กติกาการไถ่ของผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
เราอยู่กับผู้จำนำนะคะนั่นก็คือป้าแอ๋วนั่นเองนะคะ
ซึ่งป้าแอ๋วก็เอาโทรทัศน์เป็น สมบัติชิ้นสุดท้ายในชีวิตเนี่ยอันเนี้ย
กับทางเรานะคะซึ่งก็รับเงินจำนำไปแล้วนะคะ หกพัน บาท อ่า ถึงเวลาไถ่ของแล้วครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งเลยครับ
แอ๋วครับนอกจากรับจ้างก่อสร้างแล้วเนี่ย
เห็นบอกว่าเก็บผักบุ้งขายด้วยเหรอ?

ใช่ค่ะตามหนองตามคลองนี่แหละค่ะ

เก็บในน้ำบ้างบนบกบ้างที่ว่าน้ำมันเลี้ยอยู่อะค่ะ

ก็ส่งตามร้านค้าในบ้านบ้างตามตลาดบ้างค่ะ
แถวบ้านเราก็น่าจะมีแม่น้ำเยอะอยู่

คำถามเนี่ยเกี่ยวกับแม่น้ำนี่แหละ ค่ะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
ที่มาของสำนวนชักแม่น้ำทั้งห้า
หนึ่งในนั้นคือแม่น้ำใด
ข้อหนึ่งแม่น้ำคงคา
ข้อสองแม่น้ำเจ้าพระยา
เอ๊ะ คือคงคาเนี่ยอยู่อินเดียเนาะ
แต่ว่าเจ้าพญาเนี่ยอยู่ในบ้านเรา ค่ะ
ถ้าชักแม่น้ำทั้งห้า
ก็คงจะเป็นแม่น้ำคงคาค่ะ

คิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นแม่น้ำคงคานั่นแหละค่ะ คงคา
ข้อหนึ่งค่ะ แม่น้ำคงคาค่ะ
ข้อหนึ่งนะคะแม่น้ำคงคาค่ะ

ชักแม่น้ำทั้งห้าสำนวนนี้มีที่มา
แต่จะเป็นแม่น้ำอินเดียหรือแม่น้ำไทย
แล้วคำถามนี้จะทำให้แม่แอ๋วน้ำตาตกหรือไม่

สำนวนนี้มันมีที่มาจากวรรณคดีเรื่องมหาชาติชาดกนั่นเองนะครับ
โดยแม่น้ำทั้งห้าเนี่ยก็คือแม่น้ำสายใหญ่ในอินเดียห้าสายด้วยกัน
ก็จะมีคงคายมุนาอาจิรวดี
สรภูมิและมหิซึ่งเกิดจากตะเท่าชูชก
เกิดไปทูลขอพระกุมารสองกุมารจากพระเวชสันดร
ตอนนี้กว่าที่จะได้นะเขาบอกว่าพระเวชสันดรเนี่ย
โอ้โหใจบุญสุนทานให้ทานนู่นนี่นั่น
เหมือนกับแม่น้ำทั้งห้าสายเลยนะ
แม่น้ำคงคาก็ว่าใหญ่แม่น้ำยมุนาก็ใหญ่นู่นนี่นั่น

เปรียบยกยอปอปั้นพระเวชสันดรว่ามีพระไทยเนี่ย

เป็นแม่น้ำคงคานะ คะอ่าตอบถูกไปแล้วหนึ่งข้อนะคะ ค่ะ
รับไปก่อนเลย ห้าพัน บาท
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
ได้ยินมาว่าอาหารหลักของบ้านนี้อีกเมนูนั่นก็คือไข่
ใช่ค่ะไข่ทอดไข่ดาวไข่เจียวไข่น้ำอะไรแบบนี้ค่ะ

จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เรามีวิธีดูไข่นะ

ดูไข่เป็นด้วยเหรอ เอานี่

มันมีเทคนิคในการดูไข่นะ
ว่าไข่ฟองนึงเนี่ยมันมีไข่ขาวมากกว่ากัน

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
หากอยากรับประทานไข่ไก่ที่มีไข่แดงมากไข่ขาวน้อย
ควรเลือกไข่ไก่ที่มีลักษณะใด

เลือกข้อหนึ่งอ้วนกลม

ข้อสองเรียวยาว
หน้าตาไข่เรียวเป็นยังไงก่อนยังคิดไม่ออก อ้าว
มันก็จะเรียวหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไหนไหน

นี่แม่ครัว
อ๋อ ไปดูไข่ในครัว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

คิดว่าถ้าเรียวยาวไข่ขาว
มันน่าจะเยอะกว่า อ้วนนี่คือไข่แดงมันจะกลใช่ค่ะ เออ
มๆมัน ก็เลย อ้วน ใช่ค่ะจะน้อยกว่าอ้วนๆอืม
เอางั้นนะ เออถ้าผิดนะ อ้าว

ข้อหนึ่งนะคะ อ้วนกลมค่ะ เออ

โทรทัศน์กลับมาอยู่กับป้าเลย

เรื่องไข่นี่มันเรื่องลึกซึ้งซะจริงๆ
เถียงกันอยู่ตั้งนานสองนานแน่

ก็จะไถ่โทรทัศน์กลับบ้านไปเลย

ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันต่อครับ

เลย

เราอยู่กับป้าแอ๋วเสาหลักของครอบครัว
ที่มาสู้เพื่อหาเงินทุนดูแลลูกที่ป่วยและแม่ผู้ชรา

โดยนำโทรทัศน์มาจำนำและได้รับเงินไปก่อน หกพัน บาท
ตอนนี้ป้าแอ๋วอยู่กับคำถามไถ่ของข้อที่สอง

ก็จะไถ่โทรทัศน์ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของป้าแอ๋วสำเร็จครับ

หากคุณต้องการไข่แดงที่มีปริมาณมาก

คุณต้องเลือกนะฟองที่มันอ้วนกลม

สงสัยเขาจะดูของใครก็ไม่รู้เนี่ย
อ้าวนี่ไง นี่ไง

ความที่เราไม่ได้ดูแต่เราเชื่อเพื่อนที่เคยดูเนี่ยนะ
อบถูกสองข้อไปแล้วตอนนี้นะ
เงินสะสมไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาท

ไถ่ของสำเร็จ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
ชอบดูรายการอะไรมากที่สุด
ดูข่าวไทยรัฐทีวี สามสิบสอง ค่ะ

ดูสิคะดูทุกวันอาทิตย์เลยค่ะ

เออ จริงๆต้องบอกว่า
ไทยรัฐทีวีของเราก็มีทั้งข่าว

ก็คือมีหลายรูปแบบเนาะพี่เอเนาะ

คำถามของเราเกี่ยวกับในช่องไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
รายการที่จะยกเอาความสนุกมาหาคุณ
มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น
มาหาที่ไหนสนุกที่นั่น
คือสโลแกนของรายการอะไรทางช่องไทยรัฐทีวี

ข้อหนึ่งรถมหาสนุก

รถมาหาสนุก

รายการเขายิ่งใหญ่มาก มีโชว์ มีอะไรดีๆ เยอะ แยะมากมายเลยอ๋ อ
รถ มหา สนุกนี่มันจะใช่ไหมข้อหนึ่งพี่แอ๋ว

ก็ รถมาหาสนุก

เอาข้ออะไรดี ฮะ ข้อสองป่ะรถ มาหาแล้วเราสนุก
เออ ใช่น่า จะใช่ ใช่ไหม อ่าแน่นะ
ป้าตัดสินใจได้แล้ว
มาข้อสองค่ะรถมหาสนุก
ตอบมาแล้วนะคะข้อสองค่ะรถมหาสนุกค่ะ

มันติดอยู่ที่ปลายปากจริงๆเลยสำหรับแฟนไทยรัฐทีวี
ว แล้วรถคันนี้จะมหาหรือมหาสนุก

รายการที่จะยกเอาความสนุกมาหาคุณ
มาเมื่อไหร่สนุกเมื่อนั้น มาหาที่ไหนสนุกที่นั่น
คือสโลแกนของรายการรถมหาสนุกค่ะ
ออกอากาศทุกวันเสาร์นะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา

ช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ของเรา

วันเสาร์ดูรายการนี้วัน อาทิตย์ก็ดูรายการเรา ใช่
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อตอบถูกสามข้อนะคะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
ป้าแอ๋วชอบฟังเพลงไหมครับ

รู้สึกว่าฟังเพลงของคุณชายาค่ะ

โหเขาได้ยินเขาคงจะดีใจเนอะ

ขอบคุณครับ
แล้วป้ารู้ไหมว่าจังหวัดที่ป้าอยู่พิษณุโลกเนี่ย

มีนักร้องอยู่ที่นั่นด้วยนะ

ก็จะมีพี่รุ่งสุริยาหีบศพไง

ใช่ รุ่งสุริยากับสุริยาหีบศพนี่คนละคนกันนะ

แล้วก็ถ้าเป็นแนวร็อกร็อกหน่อยก็จะเป็นคุณโจ๊กโซคู

ตามบัตรประชาชนนะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
นักร้องชาวพิศนุโลกคนใดมีนามสกุลว่า

รู้จักไหมจ๊ะ?

เออนั่นแหละค่ะ

ขอคำตอบข้อหนึ่งลุงสุริยาค่ะ

พี่รุ่งสุริยาค่ะ เป็นคำตอบที่
ขอให้ถูกนะ ถ้าถูกนี่จะ

แต่เงินรางวัลที่ได้ไปสองหมื่น บาทเนี่ย ป้าแอ๋วสามารถทำให้มัน ค่ะค่ะ
เบิ้ลขึ้นไปเป็นเท่าตัวหนึ่งได้นะ จาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น บาท ค่ะ
ด้วยการเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชค ป้าจะสู้นะ ป้าจะสู้ ถามก่อน จ้ะ
ปอดแข็งแรงไหม ปอดแข็งแรงอยู่ค่ะ
เราถามเพราะว่าเกมที่เราจะให้ป้าเล่นเนี่ยนะคะ
ต้องใช้แรงปอดสักนิดนึง ต้องใช้การเป่า แต่ว่าจะเป่าอะไร ครับ
และการเป่านั้นจะเป็นยังไง ไปดูกติกากันในช่วง ตั๋วจำนำโชคค่ะ
และตั๋วจำนำในวันนี้จะนำโชคในเกม
เราจะมีถ้วยกระดาษอยู่ทั้งแปดทิศผู้จำนำจะต้องใช้ลมปราณเป่าปูด
ให้ถ้วยกระดาษบินเข้าถาดทั้งแปดถ้วย
หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที เราเบิ้ลเงินรางวัลให้ไปเลยครับ

ยากไหม ยากไหมอะ ถึงยากก็จะสู้ค่ะ
เออ เราต้องสู้ สู้นะครับทำเพื่อคนในครอบครัวเราถ้า

ใจเย็นๆค่ะใจเย็น

ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ค่อยๆพี่แอ๋วค่อยๆ เออเยี่ยมมากสู้เปล่า เยี่ยมมาก

เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเก่งมากป้าสมาธิดีนะครับแบบนี้เลย
ค่อยๆอะค่อยๆค่อยๆใส่ดีๆ
เก่งมาก

อีกอันเดียวครับเพื่อครอบครัวเรา

มันไม่ไปอะ
ถ้วยสุดท้ายแล้ว ไม่ได้สักที
เร่งหน่อยครับป้าแอ๋วจะหมดเวลาแล้ว

เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาลุ้นกันเลย
มันก็จะมีอยู่สองสามมุมเนาะที่มีอุปสรรคนะครับ

แต่ป้าเขาทำได้ครบหมดเลยนะครับแปดชิ้น นะครับ ค่ะ
แต่เวลาหนึ่งร้อยวินาทีถ้าไม่เกิน

ป้าแอ๋วทำได้หรือไม่ได้ครับ ขอให้ได้ เกมนี้เดิมพันด้วยเงินเกือบครึ่งแสนเพื่อ

แม่ที่ชราและตัวป้าแอ๋วเองที่ทั้งสามต่างป่วยด้วยโรคมะเร็งร้ายแล้วเงินก้อนนี้ที่จะเอาไปต่อชีวิตรักษาโรคของทั้งสามป้าแอ๋วจะทำได้หรือไม่ได้ อยากได้เงินไปทำอะไรครับป้าแอ๋ว
ซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่ อาหารเสริม ค่าน้ำ ค่าไฟ
แล้วก็แบ่งไปซื้อยาให้แม่บ้างเป็นพวกยาลมยาอะไรอย่างนี้ค่ะเขากินอยู่

นี่ค่ะ

อืม

เป็นน้ำตาแห่งความดีใจ
ดีใจที่ทำเพื่อแม่เพื่อลูกได้สำเร็จค่ะ

สมกับที่สู้เลยค่ะ เหนื่อย เออเหนื่อย

วันนี้ป้าแอ๋วทำสำเร็จแล้ว รับเงินเพิ่มนะ

วันนี้รับเงินไปทั้งหมด

คุณเบน โหดีใจใช่ไหมครับ
ดีใจค่ะ อันดับแรกเลยเงินที่ได้ไปจากรายการนี่ทำอะไรก่อนเลย
ก็จะมีผ้าอ้อมผู้ใหญ่ แล้วก็อาหารเสริม จ้ะ อืม
ค่าน้ำค่าไฟไข่ แล้วบางส่วนจะเอาไปจ่ายค่าดอกเบี้ยที่เอาบ้านไป
จำนองจำนำเขาจ้ะหัวเขามายึดสำคัญที่สุดใช่ค่ะ

วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับลูกและแม่ที่รอเป็นกำลังใจอยู่หน้าจอทีวีวันนี้

แม่ไม่ต้องทุกข์นะเรื่องค่าดอกบ้านน่ะ

หนูมาทำทุกวันนี้ก็เพื่อแม่เพื่อลูกเพื่อครอบครัว
ขอแสดงความยินดีกับการจำนำในวันนี้ของป้าแอ๋วด้วยนะครับ
ทางรายการก็ขอให้ป้าแอ๋วและครอบครัว
จงเปี่ยมด้วยพลังใจในการสู้ชีวิต
และมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นภายในเร็ววันด้วยนะครับ
และเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีชาวจำนำที่ทางรายการไปไถ่ของคืนให้
จะเป็นใครไปชมกันนะคะกับช่วงไถ่ของจำนำให้คนทางบ้าน
ในวันนี้เราขอไถ่ของให้กับคุณสุทินจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
คุณสุทินได้เขียนจดหมายเข้ามา อยากให้ทางรายการไทยแหวนคู่กายคู่ใจ
ที่ต้องนำไปจำนำเพราะนำเงินมาใช้จ่ายในช่วงโควิด
แฟนรายการเราส่งจดหมายเข้ามาขนาดนี้ ทางรายการก็ไถ่ให้ไปเลยสิครับ
เป็นกำลังใจให้ขอให้สู้ๆต่อไปนะครับคุณสุทิน
เชิญเลยครับทุกคน หากอยากให้เราไถ่ของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
ส่งเรื่องมาทาง Facebook เกมรับจำนำหรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยจริงจากใจเลยนะครับเห็นทุกคนมีรอยยิ้มเราก็มีความสุขนะครับคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็อย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมจ๋ารายการเกมรับจำนำของเรานะครับพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้คุณผู้ชม
คุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับทางรายการของเราก็ได้นะครับและรับเงินจำนำสุดพิเศษแบบนี้ในราคาสุดพิเศษกลับไปได้เสมอเลยครับ
ใช่ค่ะ พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะจ๊ะไม่อยากจะไปก็ต้องไปอีกแล้ว

เดี๋ยวมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ

ผู้รับจำนำของเราในวันนี้เป็นเรื่องรักแรกพบที่เปลี่ยนชีวิตเขาเลย

กว่าจะหลอกได้กินฝรั่งนิด
ไม่ต้องห่วงนะหนูเป็นตัวแทนพ่อเองหนูดูแลแม่ได้
แล้วก็จะไม่แยกจากกันเลย
ของที่นำมาจำนำกับทางรายการวันนี้คือ